โอ้โหนี่มันร้อนจนมันแรงมันแห้งน้ำไม่เหลือ
ดินก็แตกระแหงแบบนี้แล้ว
หน้าร้อนก็คู่กับอากาศที่ ร้อนแบบนี้
แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือภัยแรง
แล้วก็ครอบคลุมมายาวนานตั้งแต่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
แต่วันนี้อยากจะบอกว่าพื้นที่ที่อยู่แถบภาคตะวันออก

ส่วนภาคเหนือช่วงนี้ยังฝุ่นละอองที่เป็นพิษมีเยอะอยู่

ตอนนี้เชียงใหม่ติดอันดับสี่ของโลก
ส่วนกรุงเทพมหานครอยู่ประมาณสามสิบกว่านะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าอากาศในช่วงเช้าของเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เป็นอากาศหนักที่กดตัวอยู่

อากาศที่เชียงใหม่ยังไม่ระบายออกฝุ่นยังคงปกคลุมแต่ว่า
สายสายบ่ายไปแล้วเนี่ยพออากาศร้อนคุณภาพอากาศก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนลักษณะอากาศอื่นเป็นอย่างไรตรวจสอบกันจากโมเดลจำลองอากาศนี้กันหน่อยแล้วกัน
ปัจจัยที่ทำให้วันนี้นะคะจะมีฝนตกบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานเล็กน้อยนะคะ
ก็คือมาจากลมนั่นเองรวมถึงเขตความร้อนคือบริเวณความกดอากาศต่ำ
ซึ่งแสดงสัญลักษณ์เป็นตัวแอลเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าบริเวณนั้นร้อน
เมื่อมาเจอมวลเย็นเนี่ยก็ทำให้อากาศแปรปรวนเกิดเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แต่ว่าจะได้รับผลกระทบมากหน่อยก็คือบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะ
อีสานตอนล่างได้รับผลกระทบเล็กน้อยส่วนภาคเหนือภาคกลางนั้นอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน
แล้วก็ฟ้าหลัวฟ้าหลัวนี่น่าจะเป็นลักษณะของฟ้าสลัวนะคะคือมีหมอกปกคลุม
ไม่ว่าจะเป็นหมอกฝุ่นควันต่างจากธรรมชาตินะคะแล้วก็จะร้อนจัดถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฝนแต่ว่าตกเพียงเบาบางบางประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ถ้าฝั่งอ่าวไทยก็แถบนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาฝั่งอันดามันจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลนะคะ
ในทะเลสูงประมาณสักหนึ่งเมตรส่วนกรุงเทพมหานครอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
แล้วก็มีฟ้าหลวงในตอนกลางวันด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพเป็นพื้นฐานให้ร่างกายเราแข็งแรงจะได้รับมือกับสภาพอากาศกันได้
ตอนนี้คงต้องได้เวลาไปจัดการไปดูแลพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเพราะถ้าหากว่าไม่มีน้ำเนี่ยอาจจะทำให้เกิดดินทลายลงมาได้
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำแบบนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะลากันก่อนสวัสดีค่ะ